วันนี้เริ่มต้นด้วยเหตุระทึกที่เกิดขึ้นกลางสวนยางพาราที่อำเภอเทพาจังหวัดสงขลานะฮะ

เป็นฮอของทหารเนี่ยมากันเจ็ดนายหนึ่งในนั้นคือแม่ทัพภาคที่

ประสบอุบัติเหตุต้องลงจอดฉุกเฉินแล้วก็นี่ฮะ
ตะแคงข้างอยู่กลางสวนยางแบบนี้

โชคดีมากที่ทั้งเจ็ดนายรอดชีวิตนะฮะ

นี่เป็นตอนที่ชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยเขาเห็น
เขาเห็นตั้งแต่เครื่องเนี่ยเริ่มมีปัญหาแล้วก็ ร่อนตกลงมาแล้ว

แล้วเขาดูแล้วว่าไม่มีระบงระเบิดไฟอะไรลุกขึ้นมา

ก็เลยเข้าไปช่วยทหารที่ติดอยู่ในห่อ

นี่ฮะแม่ทัพภาคที่สี่นะครับพลโทเกรียงไกรศรีรักษ์นะฮะ
ชาวบ้านก็ช่วยกันนำท่านออกมาจากเฮลิคอปเตอร์ด้วย
แล้วก็มีทหารอีกหกนายที่อยู่ในฮอลำนี้
เป็นสวนยางพาราที่บ้านวังใหญ่อำเภอเทพาะจังหวัดสงขลานะฮะ

นี่ฮะนี่เป็นคลิปจากชาวบ้านนะ
โอ้โหโอกาสรอดน้อยมากจริง
ใช่นี่ฮะอยู่ในซากเครื่องตรงนี้กันนะครับ
แล้วก็ผู้ที่เดินทางมาด้วยนี่คือเส้นทางนะครับทุกผู้ชมครับ
ฟังชาวบ้านคนหนึ่งนะฮะที่เข้าไปช่วยคนแรกเลยนะครับ
บอกว่าทีแรกเนี่ยวันนี้เนี่ยจะเข้ามากรีดยางที่สวนยางพารา
นี่คนนี้นะฮะที่คุยกับผู้สื่อข่าวของเรา
แล้วก็บินต่ำลงมาเรื่อย
หลังจากนั้นก็ตกลงเสียงดังสนั่นหวั่นไหว
ตอนนั้นก็รีบวิ่งเข้าไปดูแล้วก็ไปช่วยเหลือคนเจ็บออกมาจากเครื่อง
เห็นคนเจ็บเนี่ยกระเด็นมาอยู่ข้างนอกแล้วคนนึง
อยู่ด้านบนตัวเครื่องอีกคนนึงที่เหลืออยู่ในเครื่อง
นี่ฮะคุณพี่ท่านนี้บอกว่าตอนนั้นสังเกตจนแน่ใจแล้วว่า
ไม่มีไฟลุกไหม้ไม่มีระมงระเบิดอะไร
รีบไปเปิดประตูเครื่องแล้วก็ช่วยคนที่อยู่ข้างในออกมาเลยนะฮะ

เครื่องบินมันหยกหัวตรงนั้นก่อนเลยนะหยกหัวขึ้นที่นิดนึงแล้วก็พลัดลงมา

พอฟัดกับพี่ก็จอดรถพอดีพี่ก็จอดรถเลยแล้วพี่ก็วิ่งเข้าไป
พี่จอดรถนั่นน้องงั้นก็ปีนปีนขึ้นมาบนบนปากเครื่องบิน
เขาเรียกว่าก็บอกว่า อันนั้นฟ้าบนมันนั้นพี่ก็ดึงกระจกช่วยกันดึง
แล้วเข้าไปก็มีคนอ้วนนอนอยู่คนหนึ่งก่อน คน
คนอ้วนก็เวทับอยู่นะ แล้วก็ข้างหลังคนอ้วนๆก็มีมีอีกสองคนนอนอยู่
ซึ่งอยู่ข้างบนอีกคนนึง พี่ก็ช่วยกันดึงช่วยกันเลยออก
นี่ฮะที่เข้าไปช่วยกันเป็นคนแรกเลยนะครับ
ท่านผู้ชมครับเราได้คุยกับท่านหมานด้วยนะครับ
พระครูถาวรท่านเป็น เจ้าอาวาสวัดคลองยอในพื้นที่นะฮะ
เพราะว่าปรากฏภาพถ่ายท่านไปยืนอยู่บนเฮลิคอปเตอร์
ลำที่ตกลงมานะครับนี่คือจ้าวาดวัดบังคลองยอนะฮะ

พระครูถาวรท่านบอกว่าตอนนั้นอยู่ที่วัดกันเนี่ย
ได้ยินเสียงแบบโอ้โหมันดังมากเหมือนแบบเสียงสังกษีตีกันแบบดังๆอะนะแล้วก็มีเสียงเหมือนกับอะไรตกโคค่ะ
พอไปดูเนี่ยก็พบว่าเป็นเฮลิคอปเตอร์ตกอยู่ที่สวนยางพารา
ท่านบอกท่านรีบไปดูเลยนะฮะ
พอไปถึงเครื่องเนี่ยรีบขึ้นไปดูบนในฮอแล้วก็ปีนขึ้นไปดูเลยนะครับ
พบว่ามีทหารเนี่ยติดอยู่ในเครื่อง

ซึ่งทหารที่อยู่ในฮอเนี่ยก็มีสติที่ตอบโต้ได้
ด้วยการพอถามไปแล้วก็เหมือนกับกระพริบตาตอบ
ก็เลยช่วยกันยกอะไรที่มันทับอะไรพวกนี้อยู่ออก
แล้วก็นำทหารที่อยู่ด้านในเนี่ยออกมา
ท่านหมานท่านบอกว่าแม่ทัพภาคสี่เนี่ย
ถือว่าท่านเนี่ยมีบุญบารมีนะ
ก็เลยรอดชีวิตกันมาได้พร้อมกับทหารที่เดินทางมาด้วย
เพราะแม่ทัพภาคที่สี่ที่ท่านดูแลพื้นที่ทางภาคใต้
เป็นโยมอุปถากธรรมนุบำรุงพระพุทธศาสนามาตลอด
ทำให้เคราะห์ร้ายในครั้งนี้เนี่ยไม่หนักหนาสาหัสถึงขั้นเสียชีวิต
เป็นบุญของ แม่ทัพภาคสี่ก็ แล้วก็หมู่คณะนะ ที่ตก ตกที่เหมาะเจาะ
อยากฝากอะไรถึงแม่ทัพภาคสี่บ้างถ้าจะได้ ก็
เป็นเป็นสิ่งที่โชคดีเพราะท่านก็เคยทำบุญทำทานมาเยอะนะ
เป็นคนที่ ช่วยอุปถัมภ์ค้ำชูพระพุทธศาสนา หลายปีมาแล้ว
ท่านแม่ทัพภาคที่สี่นะครับท่านก็มากับเฮลิคอปเตอร์ลำนี้ด้วยนะฮะ
อันนี้เป็นภาพ
ก็คือในเฮลิคอปเตอร์เนี่ยหลังจากได้รับตำแหน่งตั้งแต่ตุลาคมปีหกสามเนี่ย
แม่ทัพภาคสี่ก็จะเดินทางด้วยเฮลิคอปเตอร์นี่คันนี้นะฮะ
ท่านจะเดินทางด้วยฮอเนี่ยวันหนึ่งไม่ต่ำกว่า สองถึงสี่ เที่ยวนะครับ
ชาวบ้านบอกเพราะว่าต้องดูแลพื้นที่สิบสี่จังหวัดภาคใต้ทั้งหมด
โดยเฉพาะพื้นที่สามจังหวัดทางภาคใต้นะครับ
จะไปพื้นที่หลักในสี่อำเภอหลักในสงขลาด้วย
ส่วนใหญ่จะอยู่ในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนทางภาคใต้
อืมอ่าก่อนที่วันนี้จะประสบอุบัติเหตุนะฮะ
หลายคนให้ความสนใจนะคะว่าโอ้โหท่านห้อยอะไรเต็มคอไปหมดเลยอะ เดี๋ยว รอเล่าเดี๋ยวรอเล่านะคะเดี๋ยวเล่าเรื่องของอุบัติเหตุครั้งนี้ก่อนละกันว่ามันเกิดขึ้นอะไรยังไงแบบไหนนะคะคือเบื้องต้นเนี่ย นี่เดี๋ยวจะเล่าให้ ฟัง
แล้วแล้วก็ประสานความร่วมมือกับผู้นำท้องถิ่น

เพื่อจะให้พิสูจน์หลักฐานเข้ามาตรวจสอบพื้นที่อย่างละเอียด
เขาบอกว่าสาเหตุที่ฮอตกเนี่ยน่าจะต้องใช้เวลาประมาณ สี่ถึงห้า วันค่ะ
ก็ยังไม่สามารถให้รายละเอียดอะไรได้มากนัก
ต้องรอเจ้าหน้าที่การบินเข้ามาตรวจพิสูจน์ก่อนนะคะ
สำหรับสาเหตุของฮอตกในครั้งนี้นะครับ
ขณะนี้เรายังไม่สามารถที่จะสรุปได้
จะต้องรอคณะกรรมการนิรภัยการบินของกองทัพบก
จะลงมาทำการตรวจสอบรายละเอียดอีกครั้งหนึ่ง
ว่ามีปัจจัยมีสาเหตุมาจากอะไร
คิดว่าวันไม่เกินวันพรุ่งนี้

ก็น่าจะวางแผนในการเคลื่อนย้าย
แล้วก็ทำการตรวจสภาพของเครื่องบิน
ว่าสามารถที่จะซ่อมหรือฟื้นฟูได้หรือไม่อย่างไร
ต้องขอชื่นชมการตัดสินใจของนักบิน
เมื่อเขารู้ว่าเครื่องเริ่มที่จะมีปัญหา
เขาพยายามที่จะนำเครื่องออกจากย่านชุมชนทันที
แล้วก็พยายามที่จะหาจุดลงฮอฉุกเฉิน

แต่เนื่องจากว่า ความพยายามในการ บังคับบังคับเครื่องในช่วงนั้น
อาจจะอาจจะอาจจะหมดไปเครื่องเลยตกนะครับ

ค่ายเสนานรงค์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา
จะไปค่ายสิรินทรค่ายอิงคยุทธ์ที่ปัตตานีค่ะ

มีพลโทเกรียงไกรศรีรักษ์แม่ทัพภาคสี่
นายทหารเวรช่างภาพนักบินสองช่างเครื่องสอง

ซึ่งตอนนี้อยู่ในความดูแลของคุณหมอเรียบร้อยแล้ว

สำหรับพลโทเกรียงไกรแม่ทัพภาคสี่
หายใจมีอาการเจ็บหน้าอกแล้วก็กระดูกสะโพกหักค่ะ
ส่วนร้อยโทนัทโลหากาศนะคะ
ต้นคอด้านขวามีรอยช้ำ
มือซ้ายมีแผลขาซ้ายมีปวด
โทพีรวิทย์ค่ะตาซ้ายมีรอยช้ำ
พันตรีประสานมีแผลถลอกที่มือขวา

หัวไหล่ซ้ายปวดบวมแขนขวาบวมผิดรูป
สิบโทธีรพงศ์ร่างกายมีรอยช้ำ
ข้อมือมีบาดแผลขาซ้ายมีบาดแผล
ส่วนจ่าสิบเอกพิษนุนะคะต้นขาขวากระดูกหักค่ะ

จะเอาไปตรวจสอบข้อมูลการบินอย่างละเอียดค่ะ
ซึ่งทีมข่าวเรานี่นี่คือกล่องดำนะ

เราได้ไปถามนักบินหนึ่งในนักบินที่ลงมาเก็บกล่องดำเนี่ย
ว่ามันพอจะเป็นคาดการณ์ได้ไหมว่าเกิดอะไรยังไงขึ้น
นักบินบอกว่าคิดว่านักบินประจำเครื่อง
น่าจะตั้งใจนำเครื่องลงที่ลานกว้าง
ซึ่งห่างจากจุดตกประมาณห้าสิบเมตรนั่นแหละ
เพียงแต่ใบพัดมันไปเกี่ยวกับกิ่งต้นยางพารากว่าสิบต้น
มันก็เลยร่วงลงมาแบบนี้ค่ะ

มันสูญเสียแรงยกโดยสิ้นเชิงเราควบคุมไม่ได้
แต่อย่างที่โล่งอย่างนี้เรามีใบพัดมีอะไรเราก็ยังควบคุมได้

หมายเลขของเขาคือเจ็ดศูนย์ศูนย์สามนะคะ
ลำนี้จริงเคยเกิดปัญหาเหตุขัดข้องระหว่างเตรียมบินมารอบนึงแล้ว
ตอนนั้นเนี่ยจะไปส่งพลตรีสันเสริญแก้วกำเนิดโฆษกประจำสำนักนายกเมื่อปีห้าเก้า
แล้วก็มีรปภคนสนิทนายกแล้วก็สื่อมวลชนสิบคนได้
เครื่องลำนี้เป็นเฮลิคอปเตอร์แบบทั่วไปนะคะ
ความเร็วการร่อนของเขาเนี่ยประมาณสักสองร้อยเจ็ดสิบแปดกิโลเมตรต่อชั่วโมง
ความสูงก็ประมาณห้าจุดหนึ่งสามเมตรค่ะ
พิสัยการเคลื่อนย้ายอยู่ที่ สองพันสองร้อยยี่สิบ กิโลเมตร ต่อเพดานบินทำการ หนึ่งหมื่นเก้าพัน ฟุตนะคะ
วันนี้สิบห้ากรกฎาคมหกห้าเกิดอุบัติเหตุอีกครั้งเป็นลำที่สอง
ปี หกหก จะมีเข้ามาประจำการเพิ่มอีก เก้า ลำ งบจัดซื้ออยู่ที่ สามพัน ล้านบาท
แล้วก็มีการโพสต์ข้อความด้วยนะคะว่าบิ๊กตู่นายกรัฐมนตรีค่ะ
ก็ส่งกำลังใจแล้วก็เป็นห่วงแม่ทัพภาคสี่กับอีกหกกำลังพลจากเหตุการณ์ครั้งนี้
ดูแลเรื่องการรักษาให้ดีที่สุดให้ตรวจสอบสาเหตุฮอขัดข้องอย่างละเอียดด้วย
แล้วก็เขียนเพิ่มเติมว่านายกขอเป็นกำลังใจให้กับคนที่ได้รับบาดเจ็บทุกนาย
ให้ต้นสังกัดดูแลช่วยเหลือผู้ได้รับบาดเจ็บให้ดีที่สุดด้วย
อืม อ่า
คือเรื่องของ แม่ทัพภาคที่สี่นะครับพลโทเกรียงไกรนะครับทุกผู้ชมครับ

ช่วงที่ท่านมารับตำแหน่งแม่ทัพภาคที่สี่เนี่ย
ผู้สื่อข่าวเคยไปสัมภาษณ์ท่านแล้วถามว่าท่านมีพระเครื่อง
ประจำตัวเนี่ย มีองค์ไหนอะไรยังไงบ้างนะครับ
ท่านบอกว่าทุกครั้งที่ออกปฏิบัติภารกิจนะฮะท่านผู้ชมครับนี่ฮะ
ท่านจะคล้องเป็นประจำคือพระกริ่งปวเรศรุ่นสองวัดบวรนิเวศวิหาร
มีเหรียญหลวงปู่ทวดรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์ปี สองพัน
มีเหรียญหลวงปู่ทวดเนื้อว่านปี๒๔
มีเหรียญหลวงพ่อโสธรรวมถึงเหรียญพระธาตุชายาของอาจารย์แดง
ผู้ช่วยจ้าวาดวัดพระบรมธาตุชายาด้วยนะฮะ
ซึ่งอีกด้านหนึ่งของเหรียญเนี่ยจะเป็นตราแผ่นดิน

ตอนนี้แม่ทัพภาคที่สี่พร้อมกับทหารที่ท่านเดินทางกันมาด้วยเนี่ยเจ็ดนาย

วันนี้พลเอกอนุทินชาญคุณอนุทินชาญวีรกูลนะครับ
วันนี้บินด่วนด้วยเครื่องบินส่วนตัวเลยมาที่จังหวัดสงขลานะครับ
เพื่อมาเยี่ยมอาการของทหารทุกนายโดยเฉพาะแม่ทัพภาคสี่พลโทเกรียงไกรศรีรักษ์
เนื่องจากเป็นเพื่อนร่วมรุ่นเรียนวปอหกสิบเอ็ดด้วยกันด้วย
นี่ฮะก็เลยมาเยี่ยมตรงนี้นะฮะฟังเสียงคุณอนุทินหน่อยนะฮะ
ทราบแต่เพียงว่าท่านมี มี การ กระดูกเชิงกระดูกเชิงกราน นะครับหัก ก็ตอนนี้กำลังอยู่ในห้องผ่าตัด
แต่ว่าอย่างที่เรียนครับพอมาอยู่ที่ โรงพยาบาล มอแล้วเนี่ย
ก็ต้องต้องเรียนนะว่าในเรื่องของการสูญเสียอะไรเนี่ยไม่มีแน่นอนนะครับ

เราก็คง รอที่ท่านออกจากห้องผ่าตัดด้วยความปลอดภัย
ทั้งเจ็ดนายทหารอาการทั้งเจ็ดทั้งเจ็ดนายตอนนี้อาการล่าสุดนี้ปลอดภัยหมดแล้วนะฮะ